เหตุการณ์กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเหมือนกันประเด็นนี้คุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่มีข่าวออกมาว่าทางไทยเนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยมีการรับรถไฟมือสองมาจากญี่ปุ่น
แล้วก็มันวิพากษ์วิจารณ์กันหนึ่งรับฟรี แต่คนก็สงสัยว่า เอ๊ะ รับฟรีแบบนี้มันจะดีหรือเปล่า
คือญี่ปุ่นเขาเลิกใช้งาน เอามาให้ไทยมองว่านอกจากไม่ใช่ใช้ฟรีหรือเปล่า เป็นที่ทิ้งขยะของญี่ปุ่นหรือเปล่า

เขามองแบบนี้เขามองแบบนี้นะคะ
ก็ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ เรื่องราวนี้ในโลกโซเชียลเป็นกรณีทยอยรับมอบรถไฟเก่าจากญี่ปุ่น
ตอนนี้เนี่ยขบวนรถบางส่วนก็ส่งมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว โดยบางส่วนก็แสดงความเป็นกังวลค่ะว่าไทยเนี่ยอาจจะกลายเป็นพื้นที่ทิ้งขยะที่ญี่ปุ่นไม่ต้องการใช้แล้ว
แต่บางส่วนก็มองกลับกันบอกว่ารถไฟเนี่ยถ้าได้รับการบำรุงรักษาดีก็จะมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวนะคะ
รถหรูใช้สำหรับเช่าเหมาพิเศษโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งขบวนรถไฟที่ไทยกำลังทยอยรับมอบจากญี่ปุ่นที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ เป็นตู้โดยสารประเภทนั่งของขบวนฮามานัตสึจากบริษัทรถไฟฮอกไกโด เริ่มใช้งานปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ถูก ยกเลิกการอืม เดินรถไปเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ยี่

คนไทยก็เลยแอบนิดนึง เอ๊ะ ปี สามสิบเอ็ด เรายังไงดี แบบว่ามาใช้ตอนนี้
คือเขาก็ขนาดคือมันมีภาพจาก เฟซบุ๊ก ของคนที่ทำงานที่ เอ่อ ศูนย์ที่เขารับรถไฟขบวนนี้มานะคะ
เขาก็บอกว่านี่มันเป็นซีรีส์ เจ อาร์ ฮอกไกโด สิบสี่ ของญี่ปุ่น
แต่ไทยเนี่ยจะเป็นซีรีส์ไหนนะ ก็มีการแบบแอบรู้สึกว่ากลัวมันเก่าหรืออะไรอย่างนี้อยู่บ้างเหมือน กันนะคะ อืม
ก็นี่แหละที่เขายกเลิกไปขบวนนี้แล้วเอามาให้ไทยเนี่ยเพราะว่าเขาหลีกทางให้กับรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็นที่เข้ามาวิ่งทดแทนค่ะ
ซึ่งก็ใช้เวลาเดินทางจากกรุงโตเกียวฮอกไกโด
ด้วยระยะเวลาเพียงสี่ชั่วโมงนิดเท่านั้นเอง
ยังไงก็ตามไม่ใช่ไทยประเทศเดียวนะคะ
ที่มีการรับมอบรถไฟเก่าจากญี่ปุ่น
เพื่อนำไปใช้งานขนส่งมวลชนต่อไป

ปัจจุบันมีรถไฟเก่าญี่ปุ่นให้บริการอยู่เป็นจำนวนมาก

แต่ในขณะนี้ก็ยังไม่มีรายงานที่แน่ชัดนะคะ
ว่าตู้โดยสารที่ไทยได้รับมอบ
จะถูกนำไปพ่วงให้บริการกับขบวนเส้นทางไหน

ว่าจะถูกพัฒนาเป็นรถไฟท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะคะ
พี่มิวบ้านเราจริงๆรับพวกพาหนะมือสองเงี้ยจากหลายประเทศเหมือนกันป่ะคะ

อย่างเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมเครื่องบิน

เราก็รับมือสองเนาะ
แต่ว่าก็ถ้ามองดูเทคโนโลยีคือมันสองมุมจริงอันนี้

ถ้ามองดูเทคโนโลยีของญี่ปุ่นก็
ก็คือมันก็เคยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลในอะไรเงี้ย

ก็เชื่อใจในการบำรุงรักษาแล้วกัน
หนึ่งก็เป็นมิตรจิตมิตรใจสัมพันธมัยตรีที่ญี่ปุ่นเขาก็

แล้วเราก็อาจจะรับมาเราก็คิดว่า

คือคิดว่าเราน่าจะต้องได้ใช้ประโยชน์เราถึงตัดสินใจรับมาเนาะ

ถ้าเราไม่เห็นว่าเราจะสามารถใช้ประโยชน์จากขยะชิ้นนี้ได้เราคงไม่รับ

คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาบอกว่ารถไฟจากญี่ปุ่นคุณภาพไว้ใจได้

ส่งมาได้อีกนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามันสองกระแสจริงๆอยากเห็น
ความเห็นคุณผู้ชมด้วย เพราะว่าเราคือคนใช้นะคุณผู้ชม